สวัสดีครับ นี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมพีรวัตร อัธนาค
รับหน้าที่แทนคุณชัยรัตน์ถมยานะครับ ติดตามประเด็นข่าวร้อนทั้งในและต่างประเทศแบบเจาะลึก
เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารสำคัญในรอบวันทางไทยรัฐทีวีตั้งแต่ ห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นเราเริ่มต้นกันด้วยคดีแม่ประนอมนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่ลูกนั้นได้กอดกันร้องห่มร้องไห้ ครอบครัวกำลังจะกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง
และลูกสาวคนโตแม่ประนอมได้คืนทรัพย์สินบางส่วนให้กับแม่ประนอมไปแล้ว
ในวันนี้ความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับทนายความแจ้งว่าจะมีการทำบันทึกข้อตกลงต่อหน้าศาลสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ
หลังจากที่นางประนอมแดงสุภาหรือแม่ประนอมเจ้าของธุรกิจน้ำพริกเผาแม่ประนอม ยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดตลิ่งชัน
เพื่อขอคืนทรัพย์สินมรดกมูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านบาท จากนางสิริพรแดงสุภาลูกสาวคนโต
ล่าสุดทนายความของทั้งสองฝ่ายได้ทำบันทึกข้อตกลงเพื่อแบ่งทรัพย์สินคืนบางส่วนแล้ว
โดยฝ่ายลูกสาวคนโตยินยอมที่จะคืนที่ดินจำนวนสามแห่งรวมมูลค่ากว่าหกสิบล้านบาท
ประกอบไปด้วยที่ดินในหมู่บ้านเศรษฐกิจมูลค่า ห้าสิบ ล้านบาท
ที่ดินในจังหวัดขอนแก่นมูลค่า สาม ล้านบาท
และบ้านพักพร้อมที่ดินที่เขาใหญ่มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
นอกจากนี้ยังยินยอมที่จะจ่ายเงินให้นางประนอมไว้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวอีกเดือนละ หนึ่ง ล้านบาท
ขณะที่นายพิสิทธิ์ชุติพรพงษ์ชัยทนายความแม่ประนอมเปิดเผยว่าการเจรจากลายเกลี่ยในวันนี้เป็นไปทิศทางที่ดี
แต่ยังไม่สามารถตกลงรายละเอียดเรื่องการแบ่งทรัพย์สินได้ทั้งหมด
เนื่องจากว่ายังไม่มีการพูดถึงเรื่องของการคืนหุ้นบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัด
ที่มีมูลค่ากว่า สามสิบแปด ล้านบาท รวมถึงการชำระหนี้มูลค่า ยี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งแม่ประนอมได้นำไปซื้อที่ดินมาทำร้านอาหาร ขณะที่ออกจากบ้านในช่วงก่อนหน้านี้ครับ
ผมเองก็ในฐานะทนายความก็จะไม่จะไม่กดดันในส่วนของหรือยุ่งเกี่ยวในส่วนของทรัพย์ว่า
ตัวความจะเอาทรัพย์ตัวไหนเนี่ยผมมองว่าเรื่องครอบครัว
เรื่องทรัพย์ก็ให้คนในครอบครัวคุยกัน ผม ยินดีที่จะทำในขั้นตอนกฎหมายให้มันสำเร็จนะครับ
ผมเรียนว่าหน้าที่ทนายความเราก็คือทำขั้นตอนกฎหมายมันสำเร็จ
ในส่วนของตัวทรัพย์เราก็ไม่ควรจะไปก้าวก่ายนะครับขอให้ตัวความก็ตกลงกัน
ทนายความของฝ่ายแม่ประนอมนั้นยืนยันนะครับว่าแม่ประนอมยินดีที่จะถอนฟ้องทุกคดีทันทีที่ฝ่ายลูกสาวคนโตทำบันทึกข้อตกลงอย่างเป็นทางการ
ซึ่งศาลจะเจรจากไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ครับ